เรื่องนี้กันหน่อยเป็นเรื่องที่เกิดดราม่าจริงๆเป็นดราม่าหมูกระทะ ครับ
เขาบอกว่าโฮมสเตย์แห่งนี้นะคะคือลูกค้าเข้ามาพักเสร็จแล้ว
หลังจากนั้นก็ไปโพสต์มันเป็นเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวาย
เป็นการต่อว่าพูดคุยกันไม่ดีแหละ
ระหว่างคนดูแลโฮมสเตย์แห่งนี้กับตัวลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยว
คุยกันในลักษณะว่าเอ๊ะทำไมเธอถึงไปสั่งหมูกระทะจากที่อื่นมา
เอาจริงที่พักแห่งนี้เขามีหมูกระทะอยู่ด้วยนะคะ
แต่ทำไมมันกลายเป็นดราม่าคุณผู้ชมไปดูคลิปก่อน
คุณห้ามซื้อหมูกระทะนะ คือหิวข้าวอะจะให้ไปซื้อมาม่าขึ้นมากินใช่ไหมบินมาจากกรุงเทพขับรถมาสิบ สามชั่วโมง เอา คุณก็ไป ซื้อกินเองสิเขาห้ามข้ามซื้อขึ้นมากินที่นี่ แล้วพี่
คืนละสองพัน ผ่อนอีกสองพันรวมกันสามพันกว่า

พวกหนูก็ซื้อขึ้นมาควรจบแล้ว

ที่พักแจ้งว่าให้ลูกค้าสั่งของ
ไปซื้อของจากข้างล่างขึ้นมาทานได้
มีร้านของชำอยู่ในหมู่บ้าน
อันนี้คือร้านของชำในอยู่ในหมู่บ้าน
มีคำไหนที่เขาบอกให้สั่งหมูกระทะขึ้นมา

ว่าห้าม เราจะรู้ไหมเราเป็นลูกค้ามาครั้งแรก
เห็นประโยคคนที่ดูแลโฮมสเตย์แห่งนี้ไหมคะ

มีคำไหนที่บอกว่าให้สั่งซื้อหมูกระทะขึ้นมา

แล้วคุณผู้ชมช่วงนี้มันเป็นหน้าท่องเที่ยวนะคุณคิง
ฉะนั้นหลายคนจะไปพักผ่อนไปเที่ยวกันหลายที่

ที่พักแห่งนี้ที่สปันบ่อเกลือที่จังหวัดน่าน
แล้วตอนที่คุยกันต่อหน้าตำรวจด้วยนะคะ

ผู้ดูแลมาเจอชี้หน้าต่อว่า
ทำผิดกฎทำผิดกฎผมเสียเปรียบ

พยายามชี้แจงว่าขออนุญาตแล้วจนกลัว

และต้องออกจากที่พักคืนนั้นในเวลาสามทุ่ม

ทีมข่าวของเราเลยคุยกับคนโพสต์หน่อยค่ะ

คุณกวางบอกว่าเธอกับเพื่อนสามคน
มาพักที่นี่ค่ะเพราะว่าเดินทางมาท่องเที่ยว
ก็รู้นะรู้กฎของการเข้าพักอยู่แล้ว
มีการสั่งหมูกระทะของที่พักมาชุดละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
และยังมีชุดเสริมอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท

ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าคือที่นี่เนี่ยเขามีการจำหน่าย
หมูกระทะให้สำหรับคนที่พักอยู่ในรีสอร์ทในโฮมสเตย์แห่งนี้ด้วย

อะสั่งชุดใหญ่แล้วก็ชุดเสริมแต่ปรากฏว่ามันไม่อิ่ม
และครัวของโฮมสเตย์ก็ปิดแล้ว
ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจขออนุญาตพิมพ์แชทหาแอดมินก็แล้วกัน
มินก็เลยบอกว่างั้นก็ไปซื้อให้ไปซื้อร้านค้าในหมู่บ้าน
มีร้านขายของชำอยู่ เธอก็เลยสั่งหมูกระทะมาหนึ่งชุดค่ะ
แล้วกลายเป็นประเด็นคือว่าคนดูแลโฮมสเตย์บอกว่า
ข้อความที่เขาบอกว่าให้ไปซื้อของในร้านขายของชำขึ้นมาเนี่ย
ไม่ได้หมายถึงหมูกระทะนี่นะ อ่ามันเป็นถ้าอย่างนั้นไป อืม
เธอบอกว่าตอนเจรจากันเข้าใจแหละอาจจะสื่อสารกันผิดพลาดนะคุณคิง
ก็ยืนยันว่างั้นขอจ่ายค่าแก๊สได้ไหม ขอจ่ายค่าเตาได้ไหมครับ
ทางผู้ดูแลบอกไม่ยอมสุดท้ายมีปัญหากันจนต้องตัดสินใจค่ะเธอกับเพื่อน
มีการจ่ายเงินค่าห้องในการเข้าพักที่นี่ สองห้อง สองพันเจ็ดร้อย บาท
สุดท้ายต้องทิ้งเลยค่ะทิ้งห้องนี้ไปไม่ได้นอนนะคะ
แล้วไปหาห้องพักใหม่ในหมู่บ้านแทน
ถามว่าที่มาโพสต์เนี่ยเธอบอกเธอแค่อยากให้มาเป็นอุทาหรณ์

รวมไปถึงฝั่งผู้ประกอบการที่มีกฎแบบนี้
ยืนยันว่าจริงของแบบนี้น่าจะมีการอรุมอร่วยกันหน่อย
แหล่งท่องเที่ยวเองก็อยู่ไกลหาของกินก็ยาก
เธอบอกนะเธอไม่ได้เหมารวมที่พัก

ด้วยความข่มขู่หรืออะไรเลยค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีการถามร้านเขาไปแล้วว่า
มีร้านที่แนะนำให้เราได้ออกไปซื้อข้างนอกไหม

มีร้านขายของชำด้านล่าง
หรือลูกค้าจะลงไปซื้อลงไปนั่งทานด้านล่างก็ได้

เขาพูดมาแบบนั้นแล้วก็ไปสั่งหมูกระทะ
จากที่อื่นขึ้นมาแต่ว่าไม่เอาเตาไม่เอาแก๊สกระป๋อง
เราก็เข้าใจว่าทางแอดมินอะ
อนุญาตเราซื้อขึ้นมาแล้วอะไรอย่างนี้
พอกินไปสักพักประมาณสองทุ่มคนดูแล
เดินลงมาชี้หน้าด่าเราก่อนเลยยังไม่ถามเลยว่า
คุณลูกค้าครับซื้อนู่นซื้อนี่เข้ามาไม่ถามเลยครับ
ชี้หน้าก่อนเลยว่าคุณสั่งหมูกระทะมาจากที่อื่นเหรอครับ
ทีนี้เรามีข้อความยืนยันว่าแอดมินเขาอนุมัติ
เหมือนว่าให้เราสั่งแล้วเหมือนยินยอมให้เราสั่งเราก็สั่งมา
เขาก็เหมือนมาว่าเราเนาะเฟิร์นชี้หน้าด่าเรา
นี่คือฝั่งของนักท่องเที่ยวนะคะกลุ่มเพื่อนกัน
ที่เขาบอกว่าเขาก็ไม่เคยจะไปพูดหรือไปโพสต์อะไรเลยนะ
ว่าถูกทางด้านของโฮมสเตย์แห่งนี้หรือที่พักแห่งนี้

ทีนี้คุณผู้ชมคะมันก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายเนอะ
เราเองมีการได้พูดคุยกับคนที่ดูแลโฮมสเตย์แห่งนี้
แต่แต่ไม่ใช่คนเดียวกันกับที่อยู่ในคลิปนะคะ

คือผู้ดูแลอีกคนนึงชี้แจงแบบนี้ว่า
เหตุการณ์เนี่ยที่เกิดขึ้นที่ลูกค้าเอาไปโพสต์เนี่ยมันมีความจริงเพียงบางส่วน

เพราะว่ามันสร้างความเสียหายให้กับที่พัก
รวมไปถึงสร้างความเสียหายกับจังหวัดด้วย
เขาก็บอกว่าเนี่ยแต่ทีนี้ก็ยังไม่หยุด
ก็เลยตัดสินใจแจ้งความไว้กับตำรวจสพบ่อเกลือค่ะ
ในความผิดฐานพรบคอมพิวเตอร์และหมิ่นประมาท
เขาบอกว่าไปรู้มาแบบนี้ว่าถูกแจ้งความเท็จกลับ
ว่าผู้ดูแลที่พักทำร้ายร่างกายเอาปืนขู่

เอ๊ะ อันนี้ยังไง เดี๋ยวคงจะต้องตรวจสอบนะคะ

เขาบอกว่าเปิดบริการมาหลายปีแล้ว

แต่มันอาจเป็นการสื่อสารจนลูกค้าเข้าใจเจตนาผิดไป
ย้ำว่าผู้ดูแลเพียงเข้าไปแจ้งกฎ
แล้วจริงก็ยืนอยู่ห่างจากลูกค้า
ก็มีการแยกย้ายกันไปหลังจากเถียงกันอยู่ครึ่งชั่วโมง

เสียใจมากนะคะที่เห็นคอมเมนต์แบบนี้

ก็มีการต่อว่าทางด้านของที่พักต่างนานา

เป็นในทุนไม่ใช่คนพื้นที่ไม่รักจังหวัดน่าน
เขาบอกทำแบบนี้มันบรรทอนจิตใจของพนักงาน
ลองฟังเสียงของผู้ดูแลโฮมสเตย์หน่อยค่ะ เขาก็ไปแจ้งแค่นี้เขาก็เดินออกค่ะเขาก็เดินกลับมาแล้วสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเสียงทางลูกค้าค่ะพูดโวยวายขึ้นมาเหมือนเกี่ยวกับเหมือนด้อยค่าอาหารเราอะค่ะเหมือนกับก็คนมันไม่อิ่มมันน้อยเขาจะกลัวเรื่องอะไรคะเราไม่ได้ทำอะไรเขาเลยอะค่ะ อะไรที่เราทำให้ได้เราเราทำให้จนสุดความสามารถอยู่แล้วแต่บางสิ่งบางอย่างที่มันค่ะ เกินมันเกินระยะเวลามันเกินความสามารถที่เราจะ
ก็ต้องได้โปรดเห็นใจเราด้วยอะค่ะ จะมีผู้ประกอบการที่ไหนคะที่ไม่ต้อนรับลูกค้า อืมนี่ก็เป็นทางฝั่งของผู้ดูแลโฮมสเตย์นะคะ
อาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารที่ผิดพลาดหรือเปล่าเนอะ
เดี๋ยวรอการพูดคุยและเจรจากันอีกครั้งนะฮะภาพ